สาวใหญ่พลาดท่าตกท่อระบายน้ำ

เธอกำลังเดินเก็บมะขามเทศ

เข้าช่วยเหลือนางประภาษีหีบแก้ว

บริเวณบึงทุ่งสร้างตำบลในเมือง

โดยหย่อนบันไดลงไปในท่อระบายน้ำ
จากนั้นนางประภาษีก็ได้เดินขึ้นบันได
โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยคอยจับมือไว้นะครับ

ร่างของนางประภาษีเปียกน้ำทั้งตัว
เจ้าหน้าที่ได้เร่งประถมพยาบาล

ออกไปตระเวนสอยมะขามเทศเพื่อจะนำไปจำหน่าย
สร้างรายได้ในช่วงหน้าแล้งขณะที่กำลังสอยเนี่ย
ก็ได้ขยับถอยหลังไปแล้วก็มองขึ้นไปบนต้นมะขามเทศ
เมื่อมองหามะขามเทศที่ออกฝักสีแดงได้
แต่แหมไม่ได้ทันสังเกตท่อระบายน้ำที่ไม่มีฝาปิด
ขนาดกว้างประมาณหนึ่งเมตรครึ่งเปิดค้างไว้แบบนั้น
ก็เลยทำให้ตกลงไปจนได้รับบาดเจ็บแบบนี้แหละครับ